คุณผู้ชมฮะเกิดขึ้นอีกแล้วกับกรณีการมีชื่อบุคคล
ที่อาจจะไม่ใช่เจ้าหน้าที่ด่านหน้ารับการฉีดวัคซีนไฟเซอร์
แต่เรื่องนี้ต้องตรวจสอบกันให้ดีนะฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่โรงพยาบาลอ่างทอง
ผู้อำนวยการโรงพยาบาลและรองผู้อำนวยการออกมาชี้แจง

ชัดเจนชี้แจงกับสื่อมวลชนเลย
บอกว่าสื่อสื่อตรวจสอบข่าวก็ให้ดีก่อน

รองผู้มนวยการฝ่ายบริหารที่รับผิดชอบดูแลการฉีดวัคซีน
บุคลากรในโรงพยาบาลอ่างทอง

ตำหนินะผู้ที่นำข้อมูลไปเผยแพร่
ว่าโรงพยาบาลอ่างทองเนี่ย มีรายชื่อของคน
ที่ไม่ใช่เป็นบุคลากรทางการแพทย์ของโรงพยาบาล
อยู่ในรายชื่อของผู้ที่จะได้รับการฉีดวัคซีนไฟเซอร์
รองผู้มนวยการย้ำแบบนี้คุณ
คือโรงพยาบาลอ่างทองถือว่าเป็นโรงพยาบาลศูนย์กลาง
ในการที่จะรวบรวมรายชื่อของบุคลากรทางการแพทย์
และบุคลากรด่านหน้าทั้งหมดของจังหวัดอ่างทองเนี่ย
เพื่อเสนอไปถึงสบคหรือว่ากระทรวงสาธารณสุข
เพื่อพิจารณาในการที่จะรับวัคซีนไฟเซอร์
มาฉีดเป็นบูสเตอร์โดสให้กับบุคลากรที่มีความจำเป็น
ดังนั้นเมื่อรวบรวมรายชื่อออกมาแล้วนะครับ
มันก็จะเป็นเอกสารก็เอาเอกสารนั้นมาดูว่ามีใครเนี่ยร้องขอ
ในการที่จะรับวัคซีนไฟเซอร์บ้างคุณเข้าใจไหม
คือมันเป็นรายชื่อออกมาสมมุติเป็นร้อยเป็นพันเนี่ย
มันก็เป็นรายชื่อเบื้องต้น รู้แล้วแหละว่าในจังหวัดของเราเนี่ย
มีใครต้องการฉีดวัคซีนไฟเซอร์เป็นบูสเตอร์โดสบ้าง
มีกี่รายกี่คนมีชื่ออะไรบ้างและทีนี้ต้องเอามาคัดกรองอีกหลายรอบคุณ
ไม่ใช่คัดกรองแค่รอบเดียวหรือส่งรายชื่อเบื้องต้นนั้นไปเลย
รายชื่อเบื้องต้นนั้นเขาเรียกว่ารายชื่อร้องขอ
แต่ทีนี้ครับมาคัดกรองจนถึงรอบสุดท้าย
รอบสุดท้ายจะเป็นรายชื่อที่ได้รับการจัดสรร
สมมุติร้องขอมาพัน อ้าว ค่ะ จัดสรร
ตัดออกตัดออกตัดออกอันไหนได้รับจากโรงพยาบาลอื่นแล้ว
ไหนไม่จำเป็นหรืออันไหนไม่ใช่ด่านหน้าจริง
ตัดออกตัดออกตัดออกเหลือแปดร้อยคน
นี่จะเป็นรายชื่อของข้อมูลจัดสรรรายชื่อจัดสรร
ท้ายที่สุดรายชื่อจัดสรรตรงนี้จะส่งถึงมือผู้อำนวยการโรงพยาบาล
แล้วท่านก็จะเป็นคนตรวจสอบ
แล้วมันไม่มีรายชื่อของลูกชายผู้มนวยการโรงพยาบาลอยู่ในนั้นแล้ว

เพราะว่าลูกชายผู้มนวยการโรงพยาบาลจริงก็เป็นคุณหมอแหละแต่
อยู่โรงพยาบาลอื่นและได้รับโคต้าจากโรงพยาบาลอื่นแล้ว
ฟังเสียงรองผอของโรงพยาบาลอ่างทองเขาชี้แจงนะครับ
แล้วจะเห็นว่าข้อมูลเนี่ยไอ้ที่ได้ไปเนี่ยมันมีรายชื่อลูกท่านผอเนี่ย
แล้วพอต่อมาเนี่ยถ้าเราเกาไปเรื่อยรายชื่อมันก็ไม่มี
แล้วสุดท้ายลูกท่านผอก็ไม่ได้ฉีดที่นี่
ลูกท่านผอเป็นหมอฮะอยู่ด่านหน้านะครับทำงานที่โรงพยาบาลในกรุงเทพ
เราไม่รู้หรอกครับว่าจะได้วัคซีนหรือเปล่า
แต่จนสุดท้ายแล้วก็ไม่ได้ฉีดที่นี่เพราะว่าทางนู้นเขาให้ นะครับ
แต่มันก็เป็นคำถามอีกไงคุณว่าเอ๊ะ
ถ้าเป็นบุคลากรด่านหน้าจริงเป็นคุณหมอ
แต่อยู่ในพื้นที่กรุงเทพแล้วทำไมมีชื่อ

แต่รองพอก็บอกมันก็ต้องตัดออกไงคุณ
ตัดออกตัดออกตัดออกเนี่ยนะเหตุผลของรองผอเขาบอกแบบนี้
ส่วนคนนี้ก็คือท่านผู้มนวยการโรงพยาบาลอ่างทองนะฮะ
คุณหมอประภาษณ์ลีสุทธิพรชัย
ซึ่งเป็นกรณีเป็นประเด็นว่าลูกชาย
มีชื่อในการได้รับวัคซีนไฟเซอร์ที่พื้นที่อ่างทอง
ตัวแกเองก็ยืนยันว่าลูกชาย
ไม่ได้ฉีดวัคซีนไฟเซอร์เข็มที่สามจากโรงพยาบาลอ่างทอง
และทีนี้ถ้าถามว่าลิสต์บัญชีรายชื่อ
ของผู้ได้รับการจัดสรรให้ฉีดวัคซีนไฟเซอร์อยู่ที่ไหน
ว่าผมพร้อมนะพร้อมจะเปิดเผยรายชื่อทั้งหมด แล้วก็ยืนยันว่ารายชื่อและข้อมูลทั้งหมดโปร่งใสตรวจสอบได้นะครับ ส่วนของผมเนี่ยขอยืนยันว่า ลูกชายไม่ได้ฉีดที่โรงพยาบาลอ่างทอง
และไม่มีความประสงค์ที่จะให้มีรายชื่อในโรงพยาบาลอ่างทอง
แล้วก็ พร้อมจะเปิดเผยรายชื่อได้
ที่ที่มีที่ฉีดในโรงพยาบาลอ่างทองทุกท่าน
แต่มาขอดูได้นะครับไม่ไม่แล้วก็ขอยืนยันว่า
การบริหารวัคซีนนี้เป็นวัคซีนของ ด่านหน้านะครับทุกคนนะครับ
นี่พอและรองพอเขาชี้แจงมาแบบนี้นะฮะ
แต่ก็ยังมีประชาชนและชาวโซเชียลถามอยู่เหมือนกัน
อย่างที่ผมบอกไปว่าเอ๊ะทำไมเอารายชื่อ
จากพื้นที่อื่นมาลงในพื้นที่อ่างทอง
แล้วถ้ามันหลุดล่ะถ้าหลุดล่ะก็เท่ากับได้ฉีดเหรอ